มาต่อกันที่หนุ่มปั้นแบชเชอร์กันบ้างดีกว่านะคะ
ต้องบอกว่าเขาเพิ่งจะมาเยือนสตูดิโอไทยรัฐทีวีของเรา
พร้อมกับหอบฮิ้วเอาซิงเกิลล่าสุด
อย่างเพลงคนไม่มีหัวใจมาฝากกันด้วย
บอกก่อนเลยนะว่าเพลงนี้เศร้าสุด
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานกว่ายี่สิบปี

สาม อะไปดูกันหน่อยค่ะ
เพราะเนาะ

ต่อกันด้วยนักร้องหนุ่มเสียงนุ่มนะคะ
ที่มีชื่อว่าสภาวะจิตใจไบโพล่า
เดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวเศร้าเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้
ซึ่งอาการทั้งหมดนี้มันเป็นอาการของคนที่โดนทิ้งนั่นเอง
เอาไปฟังกันค่ะ ภาวะจิตใจ เปลี่ยนไป ทุกสามนาที แปรปรวนอย่างนี้เริ่มเป็นตั้งแต่วัน
ฉันถูกที่ ฉันรับไม่ได้ เออดิฉันเชื่อแล้วว่าทำไมต้องฟังแล้วร้องไห้ไปด้วยหัวเราะไปด้วย ก็เป็นตามสไตล์เพลงเขาเป็นเพลงเศร้าที่ไม่เศร้า ทำไมอะ